ไปที่ภูทับเบิกที่เพชรชบูรณ์

ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าไปถึงแล้วเจอแม่ค้าแบบนี้

ลุงเบิร์ตจะซื้อไหมน้าดอมจะอุดหนุนไหมคะ
เท่าไหร่ อันนี้สี่กรัมเท่าไหร่ เจอกับ
เออลดให้เท่าไหร่ หนูจะลดให้สิบ

ตกลงมันกำละเท่าไหร่ก่อนมีใครรู้ไหม

เดี๋ยวนะลูกลดห้าสิบบาท

บาทนี่คือโอ้โหเดี๋ยวแม่ตีเลยนะ
แต่เนี่ยน่ารักมากค่ะคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าใครที่ไปเที่ยวที่ภูทับเบิกที่เพชรบู
หนุนยังไง ไหว ตอน แรกตอนแรกน้ำแข็งปูตอน โปรยมา
ผมนึกว่าโอ้โหคงขายของแพง

ไม่ใช่ครับโอ้โหน่ารักจริง

แล้วคลิปนี้นะพอมาลงในโลกโซเชียล
คนเข้าไปดูเพียบค่ะ

บอกว่าหูเนี่ยหนูเอ้ย

แล้วแล้วน้องบอกหลายคนเข้าไปบอกว่า